เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพวกเขาเนี่ยเดินทางไปรำบวงสวงแล้วก็ขอพรเช่นเดียวกับประชาชน
โดยเฉพาะคุณแม่บุ๋มค่ะที่มาในชุดนางรำสีแดงสุดอลังการมากคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปส่องดูหน่อยเห็นไหมคุณผู้ชมสวยไหมคะคุณพลอยค่ะ
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะดรบุ๋มค่ะ คุณปนัดดาวงผู้ดีนะคะ

กำลังร่ายรำเพื่อเป็นการถวายมือกับพ่อปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรี
ลีลาอ่อนช้อยไม่ธรรมดา นะจ๊ะ งดงามมากค่ะ
ซึ่งในขณะที่กำลังประกอบพิธีอยู่นั้นค่ะบนท้องฟ้าเกิดพระอาทิตย์ทรงกรด
เป็นที่ฮือฮาแก่ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ทำเอาชาวบ้านนะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยต่างฮือฮาค่ะ
แล้วก็แห่กันเข้าไปส่องค่ะก็คือขันน้ำมนต์ในพิธี
ว่าจะมีตัวเลขอะไรโผล่ลอยขึ้นมาบ้างหรือเปล่าซึ่งก็มีทั้งคนที่เห็นนะคะ
แล้วก็คนที่ไม่เห็นค่ะแต่ละคนนะคะก็เห็นเนี่ยแตกต่างกันออกไปค่ะ
ก็บอกว่าเป็นเดี๋ยวดูกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ
ซึ่งในคลิปนะพี่บุ๋มบอกว่าใครเห็นก็ไม่ต้องบอกดิฉันนะคะ
เพราะถ้าดิฉันซื้อตามเนี่ยอาจจะไม่ถูกกันก็ได้ค่ะ
แต่ในส่วนของการมารำถวายครั้งนี้นะคะพี่บุ๋มบอกว่าตั้งใจมาขอพรแล้วก็ขอโชคลาภ
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
เพื่อให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองหลังจากที่เศรษฐกิจซบเซานะ
แล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทำแล้วมันได้กำลังใจก็ทำไปเถอะ
ใช่ค่ะแต่ก็อย่าลืมนะคะไปกันเยอะแบบนี้
หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลต้องพกนะคะ
แล้วก็อย่าลืมรักษาระยะห่างกันด้วย